ท่านผู้ชมครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธท่านมรณภาพเมื่อ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า
หลังจากที่ท่านละสังขารแล้วท่านก็มีพินัยกรรมที่ทำเอาไว้ในการที่จะมอบ
สรีระสังขารให้กับแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ในการให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียนรู้ได้ศึกษาเป็นอาจารย์ใหญ่
นะครับขั้นตอนต่างก็ผ่านเสร็จสิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งก็จะมีพิธีพระชธานเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็จะดำเนินการนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
แต่ว่าที่วัดบ้านไร่นะครับก็จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลและวางดอกไม้จันทร์พร้อมๆกันเช่นกันนะครับ
โดยนายภัยทูลมหาชื่นใจในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
เปิดเผยว่าจากการหารือร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเรื่องการจัดเตรียมงาน
พิธีบำเพ็ญกุศลและวางดอกไม้จันทร์พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดและอดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่
ที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่าทางวัดบ้านไร่
จะเตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและวางดอกไม้จันทร์พร้อมกันกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ที่จะจัดพิธีพระชธานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพัน
โดยทางวัดบ้านไร่ได้เตรียมสถานที่สร้างเมนลอยเก้ายอด
ซึ่งเป็นเมนลอยสำเร็จรูปแบบภาคกลางที่บริเวณลานวงกลมข้างสระน้ำวัดบ้านไร่
ใกล้กับวิหารเทพวิทยาคม
โดยมอบหมายให้ทางคณะกรรมการวัดบ้านไร่เป็นฝ่ายจัดเตรียมสถานที่
ให้เหมาะสมกับการบริการพี่น้องประชาชนศิษยานุสิต
เชื่อว่าจะมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ว่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณที่ไม่สะดวกไปร่วมพิธีที่จังหวัดขอนแก่น
จะสามารถมาร่วมพิธีที่วัดบ้านไร่ได้
พอที่ขอนแก่นวางพระราชทานเพลิงศพเสร็จที่นี่เราก็จะทำพิธี
ในในการวางดอกไม้จันทร์โดยประธาน

ซึ่งที่นี่เราใช้หุ่นขี้ผึ้งจำลองของหลวงพ่อคูณปริ
แล้วก็มีเมนลอยเก้ายอด
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ เห็นถึงความไว้อะไรของพี่น้องประชาชน
ชาวถามคนว่าเรารักน้องข้าวตูแค่ไหน
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ทั้งจังหวัด
หรือจังหวัดใกล้เคียงหรืออำเภอใกล้เคียงเนี่ยก็เดินทางมาได้ทุกวัน ในการที่จะมาร่วมในการวางดอกไม้จันทน์
สำหรับกำหนดการในพิธีที่ทางวัดบ้านไร่เตรียมไว้นะครับ
ก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มกราคม
จะมีพิธีอุปสมบทพระสงฆ์เก้าสิบห้ารูป
ซึ่งเท่ากับอายุของ หลวงพ่อคูณนะครับ
และก็จะปฏิบัติธรรมไปจนกว่าจะเสร็จพิธี
ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคม

สวดพระอภิษฐรรมและพิธีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันนะครับ
วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นวันที่สำคัญที่สุด
คือเวลาจะมีพิธีการเริ่มตั้งแต่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ขณะที่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จะมีการประชุมเพลิงเกิดขึ้น

คณะกรรมการจะใช้หุ่นขี้พึ่งรูปเหมือนหลวงพ่อคูณ
ทำพิธีแทนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ

จากนั้นเช้าวันที่สามสิบมกราคม
จะมีพิธีเก็บเท่าขี้พึ่งไม้จันทร์
และลอยเท่าขี้พึ่งไม้จันทร์ที่สระน้ำวัดบ้านไร่

ท่านสามารถติดตาม พระพิธีทุกอย่าง

เราจะติดตามเรื่องนี้ให้ท่านนะฮะ